ไข่ไข่ นี่ขนมปังติดปากเลยฮะ
แล้วจะซูมทำไมดูรถเมย์นู่น
ไม่จริงมดดำเอาออกไปได้นะ รำคาญนั่นน่ะเออ ไหนวะ
มันคืออะไรเหรอรถเมย์ดู มันไม่ใช่อะ กระดาษทิชชู่
มันเป็นหนังเหรอ ปากลอก ปากลอกเปล่า เหรอ
เดี๋ยวต้องรอให้ช่างแต่งแน่ ว้าย โอ้ยอยากจะให้มีกล้องสอดจากฝั่งนั้นเข้ามาแล้วเห็นว่าแม่พูดอะไรเมื่อกี้ อุ้ย แม่เราจังหวะกอง
กินขนมแล้วหุบปากไปอีผีเชิญค่ะ พูดเรื่องไข่กันต่อ
เนี่ยไปกินอะไรมูมามาแล้วก็ไม่เช็ดแล้วมันก็ขึ้นผดผื่น ที่ปากอะ
จริงเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นตุ่มหนองขึ้นมา วันหนึ่งนะเธอทำตัวดีดีเข้าไว้นะ
วันหนึ่งถ้าฉันแฉเธอเนี่ยนะเธอเลวนะเธอไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่สังคมรู้จักนะเธอ อุ้ย
อีหนุ่มมึงแว้งแม้กระทั่งปากหนังลอกเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งนะ
วันหนึ่งก่อนนะหนุ่ม ทำไม ก็แค่หนังมันออกคุณก็ดึงมันออกหน่อยสิ เอ็มปฏิบัติปฏิบัติจ
ออกเลยอีผี อีบ้า เดี๋ยวเลือดออก เดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวค่อยดึงเดี๋ยวให้พี่มดดึง มาไปฉีด
ก็เพิ่งมามดดำไปพี่อยากไปทำกับมดดำบอกไม่ต้องต่างคนต่างอยู่
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ แยกกันเหรอ แยกกันเราอยู่ วงหมู่เราจะไปด้วยกันไม่ได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ข่าวใส่ไข่ เอาพูดเรื่องไข่ สดกว่าไข่
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา